คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับ
ไปถ่ายรูปติดบัตรไปถวายสัตว์ปฏิญาณตนในการทำหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการแถลงนโยบายให้ฟังกันครับว่ารัฐบาลชุดนี้เขาจะทำอะไร
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตาดูคือที่หาเสียงไว้ใส่เข้าไปไหม
ที่หาเสียงไว้จะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนกำลังรอแล้วนายกเองก็ประกาศนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีเวลา
ฮานีมูลต้องทำงานทันทีติดตามจากรายงานครับ
นับจากวันพรุ่งนี้รัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งจะเริ่มทยอยเข้ากระทรวงตามที่ได้รับการจัดสรรตำแหน่ง
หลังจากถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นที่เรียบร้อย
กระสุทธิ์ครึกคลักเพราะหลายคนก็เป็นรัฐมนตรีหน้าไมล์แกะกรอง
แต่งหน้าทำผมมาแบบจัดเต็ม
ขณะที่บางคนอย่างนายชาดาไทเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่อนข้างสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ออกตัวไม่ขอพูดอะไรมากนอกจากบอกว่าพร้อมทำตามนโยบายของรัฐบาล
หลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่านโยบายที่แต่ละพักหาเสียงไว้
จะถูกมาเขียนไว้ในแถลงการและนโยบายของรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน
และจะมีเรื่องไหนบ้างที่จะไม่ถูกหยิบมาพิจารณา
เพราะมีรัฐมนตรีหลายคนเริ่มโยนหินถามทางกันแล้วว่า
นโยบายยังทำไม่ได้ตอนนี้ต้องรออีกอย่างน้อยสองปี
อย่างเช่นการลดราคารถไฟฟ้าให้เหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
แต่สองรอหนึ่งหรือนายกรัฐมนตรีประกาศกลางที่ประชุมพักเพื่อไทย
ชัดเจนว่าเมื่อเป็นรัฐบาลของประชาชนก็ต้องทำงานตลอดเวลา
ประกาศได้แต่รัฐมนตรีในคณะจะทำได้และทำตามหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะมุมมองของคนที่มาจากภาคธุรกิจอาจจะยังไม่เข้าใจ
และเข้าไม่ถึงคนที่อยู่ในภาคการเมือง
ที่อาจจะมองคำว่าผลประโยชน์ต่างกันออกไป

ผมเชื่อนะครับว่ารัฐมนตรีทุกท่านเข้าใจตระหนักดีถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในวันนี้ทุกๆคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการเร่งทำงานเรื่องการทำงานจนลืมความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับ
ขอโอกาสให้รัฐมนตรีทุกท่านได้ทำงานก่อนแล้วกันนะครับ
การบอกว่าจะเร่งทำงานอะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนอะไรที่ติดขัดก็ค่อยๆทำไปก็ฟังได้อยู่
แต่ประเด็นก็คือในเมื่อรัฐบาลไม่มีเวลาฮันนีมูลนั่นหมายความว่าทุกรัฐมนตรีก็ต้องไม่มีเวลาทดลองงานเช่นกัน
ปัญหาอยู่ที่ว่านายกรัฐมนตรีจะใจกล้าแค่ไหนหากมีรัฐมนตรีทำงานไม่เข้าตาไม่ผ่านโปรจะทำอย่างไร
จะยังหยวนกันเหมือนหลายรัฐบาลที่ผ่านมาหรือว่าจะกำจัดจุดอ่อนทิ้งทันที
ในเมื่อปัญหาเศรษฐกิจที่เผชิญอยู่ตอนนี้รอไม่ได้